แต่ว่าคราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
ได้รับมอบหมายว่าต้องทำหน้าที่เป็นมือประสานสิบทิศ
ไปคุยกันกับพระสงฆ์ทุกหมู่ทุกคณะ
ว่าคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมีเหตุผลอะไรมารองรับ
ตอนนี้บอกว่าความคืบหน้าจากการเดินทางไปพูดคุยนั้นแต่ละฝ่าย
พอที่จะเห็นภาพแล้วนะครับว่ามีเหตุผลอะไร
ที่จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
นอกจากนี้ครับรัฐมนตรีสุวพันธ์นั้นบอกอีกว่า
จริงแล้วคือไม่ได้มีแนวคิดที่ต้องการ
จะเปลี่ยนแปลงมติของมหาเทราสมาคม
เรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
แต่ทุกอย่างจะต้องใช้คำว่ารอรอความชัดเจนก่อนครับ
นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้าพบกับนายกรัฐมนตรีนะครับ

โดยระบุว่าไม่ได้พูดคุยกันถึงการเคลื่อนไหวของพระสงฆ์
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขึ้นป้ายสนับสนุน
ดำเนินการตามมติของมหาเทรสมาคมหรือมศ.
กรณีแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่
และยืนยันว่าเคารพความคิดเห็นของคณะสงฆ์

และยังไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงมติของมศ.
แต่อยากให้ทุกเรื่องนั้นกระจ่างชัดเจนซะก่อนนะครับ
จึงขอให้คณะสงฆ์นั้นเรื่องนี้คือสบายใจได้
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุด้วยว่า
สำหรับเรื่องของการเดินสายไปพบปะพูดคุยกับพระสงฆ์ทุกฝ่ายนั้น
ตอนนี้คือดำเนินการไปบ้างแล้วนะครับ
ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยหรือแม้แต่ฝ่ายที่เห็นต่าง
และลึกแล้วก็เชื่อว่าทุกฝ่ายจะมีความเข้าใจ
ส่วนความเคลื่อนไหวต่างตอนนี้ไม่ใช่แรงกดดัน
ยอมรับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นตอนนี้คือมีอยู่หลายเรื่องครับ

ขณะเดียวกันนะครับรัฐบาลก็พร้อมที่จะร่วมมือกับ
คณะกรรมการที่มหาเถรสมาคมแต่งตั้งขึ้นมา เจ็ด คณะ
เพื่อปฏิรูปด้านศาสนาที่จะมีทั้งการปกครอง
การศาสนสงเคราะห์ การศึกษาสงเคราะห์
ด้านสาธารณูปโภครวมไปถึงการพัฒนาพุทธมณฑล
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีในการขับเคลื่อนการปฏิรูปครับ